เรื่องของการระบายน้ำนะคะ
อย่างที่บอกว่าถึงแม้ว่าภารกิจในการช่วยออกมาเนี่ย
เมื่อวานนี้วันนี้ประสบความสำเร็จไปในส่วนหนึ่งแล้ว

ระบายน้ำพร่องน้ำออกมาเนี่ยทหารเขานำวิศวกรผู้เชี่ยวชาญนะคะ
ธรณีเทคนิคจากสถาบันน้ำ
เขาขุดบ่อบาดานสิบบ่อเลยนะคะ
เหนือโพรงถ้ำเพื่อระบายน้ำค่ะ
เพราะว่าช่วงเวลานี้ในการนำตัวทีมหมูป่าออกมาเนี่ย

เมื่อวานวันนี้ระดับน้ำถือว่าน่าพอใจ
ถือว่าดีสามารถที่จะนำตัวทีมหมูป่าออกมาได้นะคะ
ทหารจากมณฑนทหารบกที่ สามสิบ

วิศวกรผู้เชี่ยวชาญด้านธรณีเทคนิคจากสถาบันน้ำนะคะ

ด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ของถ้ำหลวงตำบลโป่งผาค่ะ
ก็ให้รถขนขยะของอบตโป่งงามเนี่ย
ลากรถแบ็คโฮห้ากิโลนะคะ

แบ็คโฮก็วิ่งขึ้นไปเองสภาพถนนคือ
คุณผู้ชมโครนเลนแบบนี้

ก็ไปถึงพิกัดที่สแกนพบว่า

แล้วก็ติดต่อสมาคมขุดเจาะบ่อบาดาน
รวมถึงเอกชนเชียงรายก็ช่วยเอาเครื่องจักร

ก็จะทำให้ระดับน้ำในถ้ำหลวงคงที่ไปอย่างน้อยคือหกวัน
อำนวยความสะดวกให้กับผู้ปฏิบัติงานในถ้ำหลวง
นำทีมหมูป่าออกจากถ้ำให้ได้ก่อนพายุฝนจะมา
นายวีระวสินวัฒนาวิศวกรผู้เชี่ยวชาญ
เขาก็บอกว่าจุดนี้เนี่ยอยู่ใกล้กับโพรง
เชื่อมไปถึงถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ก็จะนำเครื่องจักรปรับพื้นที่
เพราะว่าระดับน้ำในถ้ำยังน่าเป็นห่วงอยู่นะคะก็ต้องเจาะน้ำบาดานจุดนี้แหละค่ะ
เพื่อเป็นการลดระดับน้ำอีกทางหนึ่งก็ช่วยกันอีกทางหนึ่งนะคะ มันมีโพรงเชื่อมไปถึงถ้ำ อ๋อ นี่นะครับ นี่เพราะว่า เรารอ ค่าของ resistivity scan พอเขาได้แล้วก็ก็คือตรงนี้ที่เราจะทำ ครับเพราะยังไงยังไงน้ำในถ้ำเนี่ย
ตอนนี้หลายหน่วยงานหลายภาคส่วนยังช่วยกันค่ะ
มีทั้งจิตอาสาชุดกู้ภัย
นักศึกษามหาวิทยาลัยราชพัฒน์เชียงราย
เขาช่วยกันเดินสำรวจโพรงถ้ำ
ปิดทางน้ำเบี่ยงเบนผ่านท่อยาง

แล้วก็มีการสำรวจตรวจสอบความแข็งแรงของฝ่าย

เพื่อสกัดไม่ให้น้ำไหลเข้าถ้ำเนี่ยค่ะ

ต้องใช้คนเยอะนะฮะช่วยค่ะอ่า